สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

ข่าวใส่ไข่สด

ประเดิมคนแรกด้วย
ถึงไม่ได้หายไปนานแล้วคุณอยู่นานเนี่ยนะคุณก็หลงอยู่ดี
ไม่ลืมว่าตรงไหนวะกล้องไหนกล้องไหนเดี๋ยว

ลาออกจากวงการเลยไหมล่ะไปพักอยู่ที่บ้านเลย
เขาให้มาทำงานเมื่อวานคุณก็ไม่มาวันก่อนคุณก็ไม่มา

แต่เมื่อวานผมไปบ้านของคุณเชษฐ์ที่เขาแบบสมถะ
ใช่ไปลงทานเขาด้วยใช่ไหม

เราอ่านไลน์ของคุณอยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
วันนี้บรรยากาศแต่ละพื้นที่ก็บอกบางที่หนาวกันแล้วอากาศเริ่มหนาวอากาศเริ่มเย็น
แต่กรุงเทพเรายังไม่ค่อยรู้สึกถึงความเย็น

เอามาดูข่าวหน้าหนึ่งนะคะนี่ค่ะ

พร้อมใจทั่วประเทศถวายสัตว์แสดงพลังพักดี

ก็เมื่อวานนี้เวลา แปด นาฬิกานะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยข้าราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็ประชาชนกว่า สี่พัน คนกล่าว
คำถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณสนามหญ้าที่ไทยคู่ฟ้านะคะที่รัฐบาลมีความว่า ครับ
เพื่อแสดงความจงรักภักดีลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณได้ให้ความร่มเย็นเป็นสุข

โดนบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศในทุกด้านตลอด เจ็ดสิบ ปี
บัตรนี้จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว
แต่ยังทรงสถิตอยู่ในใจของปวงประชาชาวไทย
ด้วยความวิปโยคอาลัยอย่างไม่มีวันลืมเลือน
ณวาระนี้ปกติเคยเปล่งสัจวาจาถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา
จึงขอตั้งสัตยาธิสถานถวายสัตว์ปฏิญาณ
เป็นเครื่องบูชาพระมหากรุณาธิคุณนะคะ

ซื่อตรงจงรักต่อพระมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์

รบกฎหมายรักษาสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ
และจะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างสมบูรณ์อย่างสมดุลและยั่งยืน

อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แล้วก็ในท้ายที่สุดก็กล่าวว่า
ขอปวรณาตัวว่าจะพัฒนาตนเองเพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืนในการพัฒนาประเทศต่อไป

ท่านก็ พร้อมกันแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
มีประชาชนที่ยืนอยู่ข้างนอกสนามย่านี่อีกเยอะเลย
อันนี้คือข้าราชการทั้งหมดนะฮะ สี่พัน คนจะมีประชาชนไปร่วมด้วยเพราะว่า

แล้วก็วันที่หนึ่งกับวันที่สองธันวา มีอะไรฮะ
เห็นบอกว่า มีการงดถวายพระบรมศพใช่ไหมครับ?

เราก็คงจะต้องเป็นข่าวดีบ้างแหละนะครับ

นะฮะ เอาละแน่นอนนั่นก็คือเหตุการณ์ โอเค
เรายังรำลึกถึงในหลวงราชการที่เก้า ตลอด นะครับ แต่ยังมีเรื่องราวดีๆนะคุณมดดำพี่เหมียว
คุณผู้ชมเดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวนะฮะ
ที่เป็นน้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับตอนตัวยึกยือนะฮะ
จากคุณมนูลมุกประดิษฐ์นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมครับ
คุณมนูลลูกประดิษฐ์เนี่ยนะครับเป็นรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อดีตเลขาธิการสำนักงานกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
ท่านได้เล่าว่านะครับเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในราชการที่เก้าเนี่ยนะครับ
ได้เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทนะครับเข้าไปในป่ายางทำกลางฝนตกหนัก
โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยนะครับตามรอยพระยุคลบาทไปไม่ห่าง
ค่ำวันนั้นเองนะครับระหว่างเสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ
ขบวนรถยนต์พระที่นั่งนะครับได้หยุดลงอย่างกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุเป็นเวลาหลายนาที
หลังจากนั้นนะครับจึงได้มีการถามไทยแล้วก็ได้ความมานะครับว่า
ยังมีทากหลงเหลือกัดติดพระวรกายอยู่
เมื่อรู้สึกพระองค์นะครับจึงได้ทรงหยุดรถยนต์พระที่นั่ง
และรับสั่งให้สมเด็จพระเทพช่วยจับทากออกจากพระวรกาย
หลังจากนั้นนะครับพระองค์เนี่ยได้ทรงตรัสมาทางวิทยุนะครับว่า
ขบวนสักประเดี๋ยวขอหยุดจับตัวยึกยือก่อน
ปรากฏว่ามีปลิงอยู่ตัวหนึ่งติดพระสออยู่
พระองค์ท่านก็ทรงปลิดออกนะฮะหลังจากนั้นพระองค์ทรงปล่อยตัวทากลงข้างทาง
และตรัสแบบอารมณ์ขันขึ้นมาว่าโถเขามาขอทาน
คงจะตัวเป่งด้วยเลือดของพระองค์ท่าน เพราะไม่งั้นมันจะตัวนิดเดียวใช่ไหม

แสดงว่าต้องเยอะมาก เยอะเยอะก็พระองค์ท่านแบบ เดิน เดินเข้าไปเลย ในดง ดงป่าใช่ไหม
อีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับที่คนติดตามกันเยอะเหลือเกิน
ที่เขาบอกว่ารัฐบาลจะมีการแจกเงินกันเกิดขึ้น
วันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเขาบอกเลยรัฐแจกเงินคนจนรายได้ต่ำเนี่ย ห้าจุดสี่ ล้านคน
แสดงว่ามีคนที่จะได้เงินทั้งหมดห้าล้านสี่แสนคน
หัวหนึ่งก็เฉลี่ยกันไปตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง

บางคนที่รายได้พอสมควรก็จะได้น้อยหน่อย

คือการเพิ่มค่าแรง ห้าถึงสิบ บาทเนี่ย

จัดหนักลุยนโยบายประชารัฐออก
แล้วก็เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้

ที่รัฐบาลลุงตู่จะให้กับประชาชน

รัฐบาลได้มีการประชุมคอรมอ

ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์

ที่ประชุมคอรมอลมีมติเห็นชอบ

ตามที่กระทรวงการคลังเสนอไป
โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือมาตรการ

ที่มีรายได้ต่ำกว่าปีนะครับ
ต่ำกว่าต่อปีเนี่ยคือหนึ่งแสนบาทแองจี้หล่อนได้เปล่า

เก้าพัน บาท เหรอ หนูไม่ได้แต่คุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ

เพราะหนึ่งปีมีสิบสองเดือนถูกต้องไหมฮะ

ถึงสิเพราะว่ารายได้หนึ่งแสนบาท

ซึ่งตอนนี้เขาเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยมีประมาณห้าล้านสี่แสนคน
โดยอนุมัติวงเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย
จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
หลายคนถามว่าแล้ววิธีการแจกคือยังไง

ทางรัฐบาลเขาก็บอกเลยฮะว่าวิธีการแจกเงินจะใช้วิธีการโอนเข้าบัญชีธนาคาร
เพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรทกศนี่แหละ
แล้วก็มีธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบธันวาคม
แสดงว่าพวกนี้ก็ต้องไปจดทะเบียนอะไรไว้ก่อนจะได้มีฐาน

คุณพ่อคุณแม่หนูไปลงแล้ว หล่อนไปลงยัง

เขาก็มีเสียงตามสายจากผู้ใหญ่บ้านมาว่า ผู้ใหญ่บ้านชอบ
ผู้ใหญ่บ้านก็จะเปิดเปิดเพลงลูกทุ่งก่อนนิดนึงแล้วก็ลิงโทนเข้ามาแล้วก็บอกว่าอ้าววันนี้พ่อแม่
พี่น้องชาวบ้านนี่วันนั้นโครงการนี้จากรัฐบาลมาให้ไปลงทะเบียนคนจน ค่ะ เขาก็ไปลงกัน คือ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

อ๋อคนนี้พวกแสนพวกไม่เกินแสน
ถ้าสมมุติรายได้ของคุณจะต่ำกว่า สามหมื่น บาท
คุณก็ได้ สามพัน บาทนะครับ
แล้วก็เงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคน
ภายหลังจากที่ธนาคารได้ทำการโอนเงินเข้าบัญชี

สามารถตรวจสอบบัญชีได้ภายในเจ็ดวัน
นับจากวันที่ธนาคารแจ้งการโอนเงิน

ให้ไปยืนยันสิทธิ์กับธนาคารที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้
หากผู้มีสิทธิ์บัญชีเงินฝากมากกว่าหนึ่งบัญชี
ธนาคารจะทำการโอนเงินเข้าบัญชี ที่มีการเคลื่อนไหวมากที่สุด ครับ
คือบางทีเราไปฝากไว้แล้ว นิ่ง นิ่ง
เขาก็เอาบัญชีที่คุณมีการเคลื่อนไหวนั่นแหละ

เขาบอกกรณีผู้มีสิทธิ์ไม่ใช่เป็นลูกค้าของธนาคาร
เออนี่ไงใช่ ใช่ไหมบางคนบอกมันไม่เคย

เขาบอกว่าก็ที่สำคัญแหละให้คุณไปเปิดบัญชีเงินฝาก

คือคุณไปลงทะเบียนที่ไหนคุณก็ไปเปิดบัญชีที่นั่น

ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนที่ตรวจสอบจากเว็บไซต์ของกรมสรรพากรแล้ว

สิ่งที่คุณจะต้องทำคือเอาเอกสารหลักฐานที่ธนาคารผู้รับลงทะเบียนเนี่ย
ไปติดต่อกับ สาขาธนาคารที่คุณไปลงทะเบียนไว้

ภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม นี้นะฮะโอ้ยอีกอีกไม่นาน เองนะ

คนก็ไปถามนายกว่าทำไมคอรมอลมีมติอย่างนี้

ท่านอารมณ์ดีอยู่ คอรมอเห็นชอบมาตรการเพิ่มรายได้

ขอร้องว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยอย่าใช้คำว่ารัฐบาลแจกเงิน คุณ อย่าไปใช้คำว่ารัฐบาลแจกเงินถือว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย อุ้ย อะจะให้พูด ว่าอะไรอะให้พูดว่า ต้องใช้คำว่า อย่

แจกเงินแต่นี่เป็นการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยตามที่เคยประกาศ
จับนะฮะ หนึ่งศูนย์ซูซูกิครับ อ่านะฮะเขาบอกสราวุธมาสุขนะครับสวมบท super sub นะครับโหม่งทำประตูให้กับทีม ชาติไทยเนี่ยนะฮะเฉือนเอาชนะสิงคโปร์ไปแบบ คือ จับ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ นี่เหรอ เขาบอกซดลอดช่อง นี่ซดลอดช่อง ชอบการพาด หัว
เก็บชัยชนะได้เป็นเกมที่สองติดต่อกันนะฮะในศึกลูกหนังชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก
นี่นะครับคุณผู้ชมครับการแข่งขันนะฮะศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิ คัพ สองพันสิบหก นะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกา
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่สนามฟิลิปปินส์สปอร์ตสเตเดียมโดยเกมที่สองนะฮะ
นัดที่สองเนี่ยนะครับของกลุ่ม เอ ช้างศึกทีมชาติไทย
เก่าพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะฮะเริ่มเกมในครึ่งแรกนะครับ
เป็นฝั่งทีมชาติไทยที่คลองเกมบุกเอาไว้เป็นส่วนใหญ่นะครับ

แต่ว่านายทวารสิงคโปร์เนี่ยนะฮะยังดัก

นี่นะฮะถัดมานะครับเป็นในนาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับ
ทัพช้างศึกได้ลุ้นเสียวอีกครั้งหนึ่ง
นี่ รุ่งรัฐภูมิจันทึกนะฮะ
ใช่ไหมเขาอ่านอย่างนี้ใช่ไหม ถึก ถึก หรือถึก ถึก

ไม่เป็นไรหรอกครับคุณทำอะไรก็ไม่ผิดอยู่แล้วนี่ในโลกนี้
ขวาหักเข้ากลางก่อนตะบันด้วยซ้าย
นี่นะฮะ ทิ้งออกไปได้อีกครั้งหนึ่งจะเหนียวไปไหน
แต่ว่าเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจบไปครึ่งแรก
ยังเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ว่าในนาทีที่ หกสิบสี่ นะครับ

ก็ปรากฏว่าได้มีการไหลบอลขึ้นหน้าให้กับ

ก่อนซัดด้วยขวาเต็มแรงแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบนะครับ
จากนั้นนะฮะเกมยังตกเป็นของทีมชาติไทยนะครับ
ที่ครองเกมแต่กว่าจะไม่ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับ
ต้องรอนาทีที่แปดสิบเก้าซึ่งเกือบ จะหมดเวลาอยู่ แล้วนะครับ นั่นโอ้ โห

โยนบอลหน้าประตูให้กับสลาวุธมาสุขนะครับ
มงตัดหน้าไปทวารชื่อโบตุ้มตะข่ายเข้าไป นี่ทำให้

เฉือนเอาชนะสิงคโปร์ไปแบบสุดหนืดนะฮะ

เพราะว่าหมดเวลา หนึ่งศูนย์นะครับ เก็บ หก แต้มเต็มนะครับจาก สอง นัดนะครับ และจะลงสนามนัดสุดท้ายรอบแรก
วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
พบกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพในเวลาหนึ่งทุ่มตรง

ฟุตบอลเราก็ปล่อยเขาเตะไปค่ะแล้วก็ดูเนี่ยดู

สิงคโปร์ก็หล่อนะคะเล่นแรงมากเมื่อวาน
สิงคโปร์หล่อเหรอหรือโอเค
มีความแบบชายนิดมีตีนิดนึง อ่า ไม่เห็นแขก อ๋อ

ขนาดนี้ที่อุบลดูไม่ได้เลยเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะเช็คให้นะฮะตอนนี้ที่อุบล

ช่วงหน้าถ่ายภาพอาหารลงไอจีทำให้อ้วนได้

คุณกินอย่างอื่นคุณไม่ได้กินอาหาร
ในช่วงหน้ามีข่าวอะไรบ้าง ฝรั่งเศส

โชว์รูปสามีคุณด้วย ให้เขาทะเลาะกันไปเราไปพักกันสักครู่ค่ะแล้ว
อย่านะโชว์รูปสามีคุณด้วย
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที
อย่าชุอะไรหยุดหยุด

ก็ชั่วไงฉันไม่เคยเจอใครชั่ว
คุณหนุ่มจะแฉอะไรบางอย่าง
ไม่ต้องเธอความลับเธอชั่วกว่าฉันเยอะถ้างั้นฉัน
คุณอยู่เฉยๆ เธออยู่เฉยๆเธออ่านข่าวเธออ่านข่าว

ว้าย ไม่เอา
งั้นมาดูข่าวอากาศก่อนมดดำบอกว่าไม่หนาวใช่ไหม

พรุ่งนี้หนาวแล้วเตรียมเสื้อโค้ดได้

ว่าจะมีอากาศแปรปวนบริเวณประเทศไทยตอนบน
ความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนนั้นจะเข้าทาง เวียดนามจีน
แล้วก็จะมาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราแล้วก็ภาคเหนือด้วย
ตอนนี้ถึงไปแล้วที่ภาคเหนือนะคะวันนี้
และจะแผ่มาปกคลุมภาคตะวันออกและภาคกลางของเราเนี่ยนะฮะ
พวกที่นั่งอยู่ในห้องนี้แหละค่ะในวันพรุ่งนี้
เหรอมันจะหนาวได้ยังไงยังร้อนอยู่
บอกมีกระแสลมตะวันออกโผล่เข้ามาทำให้บริเวณประเทศไทยนั้น
สภาพอากาศแปรปรวนจะมีฝนนะสิคุณขาอันนี้แรงนะคะ
ในบางช่วงในบางช่วงแต่ว่าจะไปตกทางทางอีสานค่ะ
ศรีสะเกดอุบลพวกนี้นะคะทางอีสานใต้เนี่ยนะคะ
ส่วนภาคใต้ก็เอากับเขาด้วยเพราะว่าจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมาพัดปกคลุมภาคใต้ซึ่งจะทำให้มีคลื่นสูงก็ชาวเรือต้องระมัดระวังนะคะคลื่นจะสูงถึงสองเมตร งั้นพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าอุตุประกาศนั้นจะจริงหรือเปล่าว่าภาคกลางนั้นจะหนาวอืม

ดอยอินทนนท์ตอนนี้รู้สึกเหลือเลขตัวเดียวอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
องศาทุกวันแต่กลางวันก็อุ่นยี่สิบห้าโอเคนะยี่สิบห้าโอเคนะ

ไม่คุณรีบอ่านเร็วเดี๋ยวเวลายิ่งหมด

ไอ้ที่เธอหัวเราะอะไรไม่ใช่หน้าที่เธอหัวเราะเธออยู่เฉยๆคือปัจจุบัน คุณดำครับเวลานี่จะหมดแล้วนะ มีความระแวงกันนะคะ

ปัจจุบันเนี่ยมีการส่งภาพอาหารขึ้นโซเชียล ใช่

คือปัจจุบันนี้มีการส่งภาพอาหารขึ้นโซเชียลกันเป็นจำนวนมากเลย
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กเกี่ยวข้องกับอาหาร เขาชอบลงนี้ไง
ดึกแล้วลงได้ เอออะไรอย่างนั้นอะ
มีคำนิยมเป็นร้อยคำเลย
คาดว่าน่าจะมีถึงนะฮะ สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านนะพี่
ฮะสี่ร้อยกว่าล้านโพสต์ต่อวัน โพสต์
ต่อ ต่อ ต่อ คืนหรือไง ทั้งหมดแต่ ตอนนี้ทั้งหมด เนี่ย

ทั้งหมดที่แบบคนไทยโพสต์กันอยู่เนี่ย
ร้อยสามสิบแปด ล้าน ล้านสี่ร้อยล้าน
เกือบสี่ร้อยสามสิบเก้าล้านคือลงรูปอาหารรูปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ซึ่งมันทำให้อาหารกลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเครือข่ายสังคมออนไลน์

ถ่ายรูปอาหารที่อาหารที่จะรับประทานจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว ถูกต้องไหมพี่ อาใช่
นอกจากนี้ยังพบว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของภาพอาหารเนี่ย
คือการนำเสนอวิธีการทำอาหาร
ซึ่งเมื่อเราเห็นการทำอาหารปุ๊บหิวไหม
หิวสินั่นแหละแล้วจะถามทำไม

ผมไม่นะเวลาเขาลงรูปอะไรน่ากินผมก็
ไปไม่ได้ เพราะเธอเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเธอจะไปเทียบอะไรกับคนอื่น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

เขียนว่าอะไร เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันแล้วไงแล้ว

สรุปคือการถ่ายรูปอาหารบ่อยนั่นน่ะ
มันมีพฤติกรรมผิดปกติในการรับประทานอาหารได้เช่นกัน
เฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมนี้จะมีผลต่อ

มักจะเป็นอาหารที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักพี่

พิซซ่าฮอตดอกโดนัทเบอร์เกอร์

มีภาพอาหารจำนวนมากกว่าสองแสนภาพพี่

รูปอาหารเป็นภาษาที่สามารถสื่อสารกันได้ทั่วโลก

มันสามารถแชร์ความหลากหลาย

เขาบอกว่าการที่มีคนลงไอจี

ต้องนะแต่ว่าคนที่เห็นเนี่ยแล้วก็อยากจะไปเสพเนี่ย
ก็ออกไปก็ไปหา ใช่นะฮะ กระตุ้นความอยากอาหาร

หนูเปิดเห็นพี่มดดำแล้วชอบแบบ happy birthday ผู้ชายอย่างนี้

ดำเนี่ยนะครับเป็นคนที่กินสโมกกี้ไบท์ทุกคืน
ผมเห็นคุณปากกลางคืนไม่ว่างแล้วอ๋อกินอยู่ตลอด

กล้าหน่อยแล้วจะรุ่งกัญชัยกำเนิดพลอย
ฉันขอให้ทั้งสองคนทำตามที่พูด

อะไรคะ คล้ายจะเทคได้

ก็มีมาตั้งแต่ สิบแปด นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่นะคะที่ฮอลห้าถึงแปด Impact เมืองทองธานี
คนทับสินค้าตกแต่งบ้านครบครันกระหน่ำลดราคาสูงสุดถึง
สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับของสมนาคุณมากมายอย่างเช่นเครื่องดูดฝุ่นไซโคลนอืม
บัตรของขวัญโฮมโปรแล้วก็พิเศษสำหรับสมาชิกบัตรโฮมการ์ด
รับคะแนนไปเลยนะคะฟรีๆ ห้าพัน คะแนนเมื่อคุณช็อปไป หนึ่งแสน
แล้วก็รับส่วนลดอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์จากบัตรโฮมโปรวีซ่า
รับคูปองอีกห้าร้อยบาทเมื่อช็อปครบเพียงห้าพัน
เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ไปเลยไปเลย
และก็แน่นอนในครั้งนี้พบกับความพิเศษในโซนสินค้าจากร้านพัดพัด
ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการมูลนิธิชัยพัฒนา
ที่นำผลิตภัณฑ์จากโครงการพระราชดำริ
ในที่ดินของมูลนิธิชัยพัฒนาทั่วประเทศเนี่ยมาจัดจำหน่ายด้วยพี่
ฉันเคยไปซื้อตรงสระบุรี นะครับ
สินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าหัตถกรรมนะครับ
เช่นเสื้อโปโลหมัวแก้วน้ำน้ำมันเมล็ดชานะครับ
ชาสมุนไพรลำไยอบแห้งสบู่ยาสระผมสมุนไพรกระเป๋าผ้า
รวมถึงผลิตภัณฑ์จากย่าแฝกนะครับ
ก็เรียกว่าพบกับสินค้าแต่งบ้านอีกมากมายนะครับ
ภายในงานที่คนรักบ้านห้ามพลาด
หน้าฮอลแปด นะฮะ ห้าถึงแปด นะฮะ
คืองานนี้งานนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยผมกับคุณพระดำเนี่ย

ได้ค่าตัวเยอะ เดี๋ยวก่อนเป็นพิธีกรบนเวทีเลยเหรอ? ได้สี่
ก็ยังอยู่บ้านสีทาบ้าน เออ ก็นั่นแหละทำหลอกให้หนูไปเป็นพิธีกรคู่ไง โฮมโปร ได้สี
คือเขาจะมีแบบว่าแข่งกันตกแต่งบ้านตกแต่งห้อง
ผมก็จะเป็นพิธีกรคุณพระดำก็จะไปแบบเป็นกรรมการตัดสินเลย
แล้วคุณพระดำก็จะได้เป็นสีกลับมาทาบ้าน

เขาให้แต่ให้เป็นสี เมื่อก่อน

ทุกปี แล้วทำไมหลังเขาไม่จ้างเรากันแล้ว

อย่างนี้สิ ทำไมหลังเขาไม่จ้างเรา

เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้แล้วเพราะว่าเราลงอะ

เลยไม่จ้าง ท่านผู้ชมอยากได้ของนะฮะไปเลยไปเลย

ในช่วงหน้าเรื่องมะเดี่ยวกับน้ำพราววันนี้

เดี๋ยวนี้คุณต้องเคลียร์หน่อย

สนับสนุนโดย All New Innova Crysta.
อันหนึ่งไหม ไหน

มดดำพูดไม่รู้เรื่อง

ฉันก็จะตายอยู่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่เดี๋ยวเขามาเองเขามา ได้ข่าวคุณพามะเดี่ยวเข้าไปสู่แกรมมี่
พี่ชอต ค่ะวันนี้หนูไปทำรายการสามแซ่บมาต้องพูดตรงๆ

ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมเปิดหัวให้ก่อนแล้วกัน

ก็แน่นอนว่าเขาโพสต์ผ่านโซเชียล ค่ะ

เหรอ คือคือ คือ ปัญหาเธอว่างเหรอเอาก็ผมก็บอกให้ฟังว่า เหมือนเลย
แล้วไปหนักหัวเธอหรือยังไง มันไปหนัก มันไปหนักหัวหรือยังไง จะชมเขาหรืออะไร เออเขาชม จะชม ดูเดี๋ยวนี้แรง เดี๋ยวมันก็เปิดรูปให้ดูอีกก็
แรงเยอะมากเลยเป็นกระเทยที่แรงเยอะมาก
ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปคุณเขาดาวว่าหนุ่มจะเป็นตุ๊ดเมื่อไหร่นะฮะต้องน้อง รอๆ หน่อย

มดดำตัวจริงน่ารักเห็นที่กรมพาณิชย์

ใครจะแต่งงานเหรอพี่หนุ่ม ที่สำคัญว่าเห็นหนุ่ม

มดดำจะแต่งงานเขาบอกว่าคุณหนิงไว้แล้ว

เรื่องมะเดี่ยวคือมะเดี่ยวเนี่ยก็ออกมาสัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าว
ว่าตนเองเนี่ยนะฮะมีมาตรฐานในการทำงาน

คือช่วงนั้นจริงแล้วที่แบบว่าเสีย

เธอไม่ต้องสารเน็ตเขามีไลน์ตรงนี้เขาขึ้นอยู่แล้ว

ไม่ได้พรุ่งนี้พี่มา พี่มาล็อกคิวแล้วไงพรุ่งนี้ฉันขอถอน

ตนก็คิดว่าเออน่าจะได้แหละคอนเฟิร์มทุกคนว่าตนเองไหว
ทำไมคุณก้าวนี่ชื่อเสียงเขาก็ฉ่อนมากขนาดนั้นเลยเหรอ บทอันนั้น innocent innocent innocent ไม่ รู้อะ ทำไมเธอชอบ innocent น่ะ ไม่แต่ก็คือแค่ได้ยินแบบไม่กี่เรื่อง จิตใจเธอบริ
สุทธิ์อย่างที่เธอถามฉันจริงๆเหรอ จิตใจที่เธอคือจิตใจกับคำถามที่เธอถามฉันมาเนี่ยจิตใจเธอ มัน บริสุทธิ์ขนาด นั้นเลยเหรอ ฮะเออคือจิตใจเธอขาวสะอาดจิตใจ เธอ ขาวอ๋อฉันฉันจะด่าก่อน จิตใจเธอขาวสะอาดขนาดเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วอันนี้อันนี้อย่าว่านะฉันเห็นด้วยกับมดดำ เอาเรียกเขาบอก หมดแล้วหมด
คือวัน fitting เนี่ยก็มีนักแสดงหลายคน

คือเขาบอกมีการซ้อมตรงซ้อมเต้นด้วยแหละ
แต่พอมาถึงหน้างานน้องทำไม่ได้

น้องนี่คือคุณใบเฟิร์น ใบเฟิร์นไม่มีใครว่าอะไรเพราะปกติมัน

ไม่มีใครว่าอะไร
พอเสร็จจากงานเนี่ยก็รีบถ่ายนะฮะ

ทำไมไม่ถ้าเป็นพี่เป็นผู้กำกับทำไมกลับล่ะ
ขอแล้วขอร้องแล้ว

สำหรับที่มะเดี่ยวออกมาโพสต์นั้นน่ะ
จากการที่ตนคิดว่าเราต้องจัดการกับปัญหา
ซึ่งคนบางประเภทไม่สามารถพูดหรือบอกตรงนั้นได้

เพราะหลังจากนั้นคือการทำงานอีกหลายเดือน
คือเราต้องการที่จะพูดให้วงการฟังว่า

ซึ่งไม่ได้แปลว่าตนพูดลับหลัง
เราพูดเปิดเผยในที่สาธารณะ
เราพูดให้คนได้ยินคือเรื่องแบบนี้

ก็มีการไปคุยกับช่องคุยกับผู้จัด
ตนคิดว่าควรจะให้โอกาส

ส่วนตัวมองว่าเฮ้ยมันไม่เห็นจะแฟร์เลย

แต่มะเดี่ยวก็บางทีก็อารมณ์ร้อนเหมือนกัน

ทีนี้ต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดการ
แล้วก็นักแสดงว่าจะเอายังไงกับนาง

กรณีบอกว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยมะเดี่ยวสร้างกระแสหรือเปล่า

สร้างกระแสหรือเปล่าที่คนอยากจะดูละคร

มันเข้านู้นเมษายน

เขาก็ไม่ชอบอะไรที่มีดราม่งดราม่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

แต่ตอนปิดนี่นางประกาศหานางเอกใหม่เลยนะ
นั้นทางคุณกล้าวเองก็ได้มีการออกงาน

บอกว่าเนี่ยนักข่าวไปถามมาถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นหน่อย
คุณก้าวบอกว่าจริงก็เป็นไปตามที่ก้าวชี้แจงในไอจีนะ
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ตกใจและงงเหมือนกัน

เข้าใจนะครับเรื่องการทำงานเนี่ยก็ต้องมีปัญหา

เก้าก็ได้รับการติดต่อมาจากผู้ใหญ่แกรมมี่นะครับ

มีอะไรก็คุยกับทางแกรมมี่ไว้นะครับ
ด้วยเรื่องนี้เปิดกล้องเดือนกุมภานะครับ

ถอนตัวไหมก็คือไม่ถอนตัวก็ไปถามแกมมี่
แกรมมี่บอกว่าไม่ถอน ก็ทำงานร่วมกันได้ ไม่ถอน
มันคงเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่แบบตอนนี้มันมี ผู้ประจัดหลาย นะครับอ๋อ

คุณคุณกล้าวบอกว่าสำหรับเราไม่มีปัญหา

ถ้ามีปัญหาอีกก็คงให้ผู้ใหญ่ทางแกรมมี่เป็นคนเคลียร์
นี่ไง อย่างที่บอกว่าเราคุยกับทางแกรมมี่มาโดยตลอดค่ะ
เขาก็ยืนยันนะคะว่าถ้าทำงานด้วยเขาก็จะมาดูแลให้
ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็คงทำข้อตกลงให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นรายลักษณอักษร
เป็นข้อตกลงทำข้อตกลงร่วมกันดีกว่านะคะ อืม
เขาตอบมาอย่างนั้น คุณว่ายังไงศึกนี้
ก็ไม่รู้ต้องมันมีหลายบริษัทหนูยังไม่รู้เรื่องเลยเลยนะ
เพิ่งมารู้จากข่าวเนี่ยแหละว่าเขา มีเรื่อง อะไรกัน นี่คือ ละครส่วนของละคร
มัวแต่มีปัญหาร้องยั่งร้องไห้อยู่ไงก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องคนอื่นช่วง

ใช่ไหมแล้วต้นหอมกับซันเนี่ยเขาเป็นแฟนกันยัง
ไว้นะสุภาษิตที่เขาบอกว่าคนล้มอะอย่าข้าม

พี่โดนใจเจมากเลย ชอบมากเลย โอ้โหชอบตี
พี่มดชอบเขินถ้าเกิดเขาชอบใครจริงเขาจะเขิน
ชาวบ้านหนึ่ง สอง สามแล้วเข้าพุ่งเข้าหมด
เออถ้าไม่ได้ชอบจริงก็ เป้าหมายไว้พุ่งชนแต่คนที่ชอบจริงเนี่ย เขาเขา

กันเขาเอามีดมาเหมือนกัน ปากดี

เงียบสิ เออเงียบก็ดีแล้ว สันหลังวะ

ยังไงก็เห็นไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรด้วยกันตลอดไม่ใช่เหรอ?

ก็ต้องกินนิดนึง
คือเรียกว่าศึกษาดูใจกันอยู่หรือเปล่า
ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับเราสนิทกันมากขึ้นเรื่อย

อุ้ยพ่อสัน โอ้โห
ตอนนี้เราไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยกัน

มีการพูดคุยกันถึงเรื่องสถานะบ้างไหม

บางทีเนี่ย ฮะ แล้วนี่เขาหอมกันทำไมอะ

เหรอ โดนบังคับ หอมมันได้กินของดีๆนะ

บ้างนะ นี่แหละมีไม่มีมันไม่ค่อยมีแฟนเยอะหรอก

มาคนละดอกมาคนละหมัด เร็วมาแล้วไงต่อโอ้ยแรงเขาเยอะมาก

นี่เวลาคุณไปกำอะไรของคนอื่นก็คุณกำแรงอย่างนี้ป่ะ
บ้า ก็คุณกำนิ้วผมคุณกำแรงแรง
พี่เหมียวอ่านเหรอคะเชิญค่ะ อยากรู้

ผมไม่เกี่ยงเรื่องอายุแต่ผมชอบคนที่พอดีกับเรา
และให้คำปรึกษาได้ให้กำลังใจและไปด้วยกันได้ก็โอเค
เอายังไงล่ะตกลงยังไงเป็นไม่เป็นเนี่ย

บอกว่าเขาก็ไม่อยากจะพูดเยอะกลัวผิดหวัง

เลือกได้อะไรอย่างนี้ฮอต อู้ตาย
อีซันมันดัดจริต มันเป็นมันอยู่เป็นนะเธอ มันอยู่เป็นนะเนี่ย ดัดจริตอีซันน่ะ อยู่เป็นสิ เขาบอกว่าตอนนี้สนิทกับใครมากที่สุดเขาบอกสนิทกับต้นหอมมากที่สุดอืมก็ถามว่า
ปกติเรียกพี่ไหม เขา ไม่ชอบให้เรียกพี่ครับ ว่า นี่ว่ะอันนั้นนั่น น่า เขาเรียกว่าอะไรเรียกหอม หอมต้นหอม เออ อะ อะอะ อะพี่อาไทย พี่อาไทยแล้วใช่แล้ว อะ ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์ เออเขา ไม่ชอบให้เรียก พี่ ครับ นี่ อืมอ่าอ่าโอเคนะครับก็ติดตามกันต่อไป จะมีคู่รักคู่ใหม่ของวงการหรือเปล่านะฮะ

ที่ซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะฉบับวันที่ สิบเจ็ด สิบเก้า นะครับและฉบับวันที่ ยี่สิบสาม
พฤศจิกายนให้มองหาสติ๊กเกอร์
หน้าตาแบบนี้นะฮะบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เฉพาะฉบับที่วางขายในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะครับ
แล้วกรอกข้อมูลบนสติ๊กเกอร์ให้ครบถ้วน
ส่งปริศนีย์นะครับกลับมาตามที่อยู่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐสำนักงานใหญ่นะครับ
พร้อมวงเล็บมุมซองว่ารับโชคกับไทยรัฐ

คุณต้องอ่านต่อนะครับคุณต้องอ่านต่อนิดนึงนะฮะ

คุณมดดำต้องอ่านต่อ
ชี้ไปที่สติ๊กเกอร์ค่ะ โอเคค่ะชี้ไปที่สติ๊กเกอร์นะคะ
บนหนังสือพิมพ์เนี่ยหรือจะเข้าเว็บไซต์ไทยรัฐกรอกข้อมูลทางออนไลน์ก็ได้ฮะ
เพียงเท่านี้คุณก็มีสิทธิลุ้นรางวัลรับของขวัญนะคะจากใจไทยรัฐ
เป็นสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงสามสิบรางวัล
สลึงอีกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัลมูลค่ากว่า เก้าแสน บาท
อย่าลืมกรอกข้อมูลผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะ
ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ แล้วก็ประกาศผลผู้โชคดี
เว็บไซต์ไทยรัฐแล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมก่อนคริสต์มาสหนึ่งวันแน่
นะฮะสองสลึงสามสิบรางวัลเลยนะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เราจะมีรายการพิเศษค่ะของไทยรัฐเนี่ยนะคะคือรายการพิเศษเพลงของพ่ออสวันศุกร์ค่ะ
ก่อนปิดรายการนี้ค่ะเรามีข่าวประชาสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ
คือว่ารายการพิเศษนี้จะเป็นเพลงของพ่ออสวันศุกร์
กับที่สุดของเรื่องเล่าแห่งความประทับใจจากสิบนักดนตรีของพระราชา
พร้อมเรื่องราวชวนยิ้มนะคะจากฉายาพระราชทานที่หลายคนไม่รู้ไม่เคยรู้นะคะ
ว่าท่านได้พระชธานให้ใครบ้างน่ารักทุกฉายาเลยค่ะ
ในเพลงของพ่ออสวันศุกร์เริ่มเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ
สอง เอช ดี ค่ะ ฉันจะพลาดไม่ได้แน่

พระองค์ท่านเป็นคนมาอัดเองด้วยอัดเสียงนันทิดาเองด้วย

พี่ต้องให้พี่ตู่มาเล่าแบบว่าจนในที่สุดพี่ตู่บอกอยู่ช่วงหนึ่งอะ

ก็เลยเข้าไปถามในวังว่าทำไมไม่เรียกพี่ตู่

แล้วอยากให้อยู่กับลูกเยอะ อยากให้

แล้วคุณจะบอกโอ้โหนันทิดามีเรื่องอะไรอย่างนี้เยอะมากเลยจริง